ขับเคลื่อนฮีโร่
พอแล้วสวัสดีคุณผู้ชม

คนตีเขายังไม่มาแต่ว่าเรา
นี่วางกองเอาไว้เพียบเลย
ก็เขากองเอาไว้ไง เขาวางกองไว้ สมชื่อกอง
ก็คือเอากองเนี่ยมาวางกลองเอาไว้เต็มไปหมดเลย เออมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เอากลองมาวางกอง
เห็นแบบนี้นี่สนุกแน่นอนเดี๋ยวมีคนตีมา

เป็นคนตีที่แบบว่ากำลังโด่งดังในโลกโซเชียล
ฝีไม้ลายมือนี่สุดยอดเลยนะจะบอกให้
อยากเจอเดี๋ยววันนี้มาเจอกันตัวเป็นเลยใช่ไหมคะลีลาไม่ธรรมดาด้วย
เมื่อสักครู่นี้เราสองคนก็ไม่ธรรมดา
ขอท่าคุณใหม่อีกทีนึง พอแล้ว

หายใจเข้าพุทธหายใจออกโท
เขาบอกว่าวันนี้มันต้องสนุกสนานกันหน่อย

และที่สำคัญในค่ำคืนนี้จะไปเชียร์บอลกันต่อด้วย

แล้วคุณดูดิฉันไม่พร้อมเลยเหรอ?

ลูกบอลสองลูกคุณกำลังจะหมายถึงวันนี้จะมีสองประตูหรือเปล่า

มันต้องเริ่มต้นที่สองศูนย์อยู่แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมมาร่วมเชียร์ไปกับเราในวันนี้แล้วกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเชียร์ว่าอยากจะให้ทีมไหน
ทีมชาติไหนเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้

มีแน่นอนวันนี้ผมอยู่ทีมตราไก่ฝรั่งเศส

ดิฉันก็มีตราหมักรก

ถูกต้องนะคะอย่างที่บอกแหละว่าลีลาเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็มีเรื่องของลีลาลีลามา ฝากเหมือน กัน อา ใช่
ลีลาของพ่อค้าแม่ค้าในการขายของคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้จะขายของ
ขายสินค้าอะไรมันขายแบบธรรมดาขาย
ถูกต้องก็ต้องมีไอเดียมีลีลาด้วย เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยเรารวบรวมเอาไว้แล้วในตลอดข่าวขำขำ ตลอดข่าวขำๆมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องลีลามัดใจลูกค้าของพ่อค้าแม่ค้า
เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีลีลาที่ไม่ธรรมดาจริงนะ

อย่างพี่คนนี้เนี่ยเรื่องมารยาทต้องยกให้พี่เขาล่ะครับ

สอง สองท่านลูก เอ้า
ไหว้แล้วไหว้อีกเฮ้ยไหว้อีกแล้วเหรอเนี่ย
หยุดไหว้แล้วไปขายของก่อนดีไหมล่ะครับพี่
มารยาทจะดีอะไรขนาดนี้เนี่ย
ลูกค้าไม่ประทับใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ

สวัสดีลูกค้าหน้าร้านทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยจ้ะ
น้ำตาลที่ว่าแน่เนี่ยยังต้องแพ้ความหวานของฝีปากคุณพี่เขาล่ะครับ
ถ้าแม่ค้าจะพูดหวานขนาดนี้เนี่ยลูกค้าไม่กล้าหนีไปไหนเลยล่ะครับ
พี่สาวจ๋าโนโนแป๊บเดียวนะจ๊ะโนแป๊บเดียวนะจ๊ะ โนแป๊บเดียวนะจ๊ะ
แต่ถ้าเป็นลีลากวนเนี่ยไว้ใจร้านนี้เขาเลยครับ
ได้ยินเพลงชาติไม่ได้ของขึ้นทุกที

นาฬิกาครับ ขนาดหมามันนอนครับ
มันได้ยินเสียงเพลงมันรีบลุกเลยครับถ้าไม่อายหมาก็นั่งกินไปครับ

ทำไมอายหมาก็นั่งกินไปครับ
ดุขนาดนี้เนี่ยใครจะกล้านั่งล่ะครับพี่ครับ
ยืนนิ่งตัวเกรงกันไปทั้งร้านแล้วล่ะครับ
ว่าแต่เพลงจบแล้วนั่งได้หรือยังครับพี่ครับ
จากพี่แกจะชอบให้ยืนตรงเคารพทงชาติแล้วเนี่ย
ลีลาการขายก็ไม่ธรรมดานะจัดจ้านยิ่งกว่าพริกสิบเม็ดก็ฝีปากพี่เขานี่แหละครับ
พี่เขาก็บอกนะครับว่าอย่าทำตามนะจ๊ะ

ตลอดข่าวสุดสัปดาห์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
นี่คืนนี้ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะเชียร์ใครมาดูเจ้าช้างตัวนี้ครับ
พลายปีโป้ที่จังหวัดตรังมาทายผลบอลด้วย
แต่ว่ามันจะทายใครให้ดูภาพตัวอย่างแบบนี้พอจะเดาออกนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดด้วยในช่วงหน้า
และห้ามพลาดเลยนะคะกับโชว์สดๆลีลาการตีกลองแบบขั้นเทพเต็มๆของหนูน้อยเบเน่นะคะ
สาวน้อยมหัศจรรย์ที่โด่งดังในโซเชียลสุดเวลานี้ค่ะ
ใครอยากรู้ร้านเด็ดร้านดีอาหารราคาโดนเนี่ย
ใบตองกับพี่จูลี่จะพาไปในช่วงใหม่ของเรานั่นก็คือแท็กซี่พาชิม

เอาละครับและที่สุดของที่สุดที่สุดของพี่แจ้อัลบั้มทองคำ

นี่แหละครับที่สุดของสายตัวเลข
ห้ามพลาดครับเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วติดตามกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ช่วงหน้าครับ